กลับมาช่วงนี้เกาะติดสถานการณ์การเมืองไทยหน่อยนะฮะ
คือในช่วงเวลานี้เนี่ยนอกจากสถานการณ์เรื่องการชุมนุมแล้วก็ข้อเรียกร้องของกลุ่มรัศดรเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีเรื่องของการเข้าพักอาศัยพำนักอาศัยในบ้านพักของนายมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
วันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่ต้องจับตาเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้พรรคฝ่ายค้านเคยอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็นำเรื่องนี้ไปยื่นฟ้องกับศาลรัฐธรรมนูญเอาไว้ นะฮะ ค่ะ
สารรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัย สิบห้านาฬิกานะครับ
ว่าพลเอกประยุทธ์นะครับซึ่งเป็นนักการเมือง
ในฐานะนายกในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แต่ยังอยู่บ้านพักของราชการของทหาร
ตั้งแต่สมัยเป็นอดีตพบทบเนี่ยถือว่าอยู่ได้หรือไม่
ขัดกันซึ่งผลประโยชน์แบบไหนอะไรยังไงหรือไม่นะครับ
เดี๋ยวดูภาพที่สารรัฐธรรมนูลก่อนนะฮะตรงเรื่องผู้ชุมนุมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
สารรัฐมนูลเนี่ยวันนี้นะครับได้ออกแถลงการเป็นหนังสือ
ถึงสื่อมวลชนต่างนะครับออกประกาศนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของอาณาบริเวณหรือพื้นที่กำหนดให้สารรัฐธรรมนูล
แล้วก็สำนักงานสารลำนูนปฏิบัติงานนะครับ
แล้วก็รักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยต่าง
ก็แล้วกัน นะฮะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านอ่านคำวินิจฉัยเนี่ย ใช่ค่ะ
จะถ่ายทอดผ่านทางโทรทัศน์นะของทางศาลรัฐธรรมนูญให้ฟังคำวินิจฉัยในช่วงการอ่าน
เราก็จะให้ท่านชมสดเช่นกันนะครับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ทางผู้ชุมนุมกลุ่มรัศดรประกาศว่าจะไปชุมนุมที่บริเวณพื้นที่หน้าศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
เพราะว่าที่ทำการของสารลำนูนอยู่ที่นั่นนะฮะแต่วันนี้มีการคุมเข้มพื้นที่
เพราะฉะนั้นก็เลยประกาศเปลี่ยนที่ชุมนุมนะครับเป็นห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ
เวลา สิบหกนาฬิกา วันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับความเคลื่อนไหวณตรงนี้นะฮะ อืมซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็ติดตามนะคะ
แต่วันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีมีภารกิจในการลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ครับทีมข่าวก็สอบถามความรู้สึกของนายกรัฐมนตรีแล้วค่ะ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็พูดถึงวันพรุ่งนี้ที่สารรัฐธรรมนูล
จะตัดสินกรณีพักในบ้านพักทหารนะคะว่าจะส่งใครเป็นตัวแทนไปฟังไหม
ท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องของฝ่ายกฎหมาย แล้วก็ตอบว่า
ความสนใจเรื่องนี้อยู่ที่ว่าจะตัดสินอย่างไรมากกว่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
ส่วนการลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามในวันพรุ่งนี้ก็ไม่เกี่ยวว่าจะไปสร้างกำลังใจอะไร
ก็เป็นการกำหนดการล่วงหน้าไว้ตั้งสองสัปดาห์แล้ว ครับ
เป็นปกติเวลาทำงานอะไรก็วางแผนล่วงหน้าอยู่แล้วซึ่งพรุ่งนี้ก็ทำงานตลอดทั้งวัน
นี่นะคะทำงานทั้งวันทุกวันกลับบ้านก็รับโทรศัพท์ตอบไลน์ไม่เคยอยู่ทำงานเลย

เอาเข้าไปฟังแล้วมันก็ทำอะไรผมไม่ได้อยู่แล้วล่ะมันอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
แยกหน้าที่กันให้ดีหน่อย เรื่องการลงพื้นที่จังหวัดสงขลามันเกี่ยวอะไรกับสร้าง
กำลังใจให้ตัวเองก่อนที่ศาลจะตัดสินมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ถ้าทำงานแบบนี้มันก็ทำงานไม่ได้นะที่ผ่านมาผมก็มีคดีมีความอยู่
ผมก็ อ้าวก็ชี้แจงไปนะการตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงไปก็เท่านั้น
สามอาทิตย์เพราะมันต้องใส่ในตารางของผมไง
ว่าที่ไหนผมทำอะไรบ้างถึงวันนี้มีตรงนี้เดี๋ยวบ่าย
ผมก็มีอย่างอื่นอีกผมก็นั่งเอกสารผมก็มีอีกรออยู่ข้างบน
ใช่ไหมคำปรึกษาคนนู้นคนนี้
เข้ามาหารือมาปรึกษาว่าจะทำไงกันต่อ
หน่วยงานมาพบผมผมมีงานทั้งวันอยู่แล้ว
กลับบ้านก็มีการติดต่อโทรศัพท์ทางไลน์ถามมาบ้างอะไรบ้าง
ผมก็ตอบไป ผมไม่ได้เคยหยุดทำงานนี่นะ
ไม่งั้นทุกคนก็ไปมองว่าเอ๊ะวันนี้นายกอยู่ที่ไหน

สำหรับตัวของพลเอกประยุทธ์นั้นนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยมีคำร้องยื่นสู่ศาล

ผลเอกประยุทธ์มีลักษณะต้องห้ามเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
เพราะเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ซึ่งถือเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
แต่สุดท้ายสารรัฐธรรมนูลมีมติเป็นเอกฉัน
พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
ในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ